ตอนอื่นคุณผู้ชมเรามาเปลี่ยนบริกายมาปลูกคุณผู้ชมหน่อย
เพลงก่อน ประจำต้องภาค ต้องอย่างนี้ใช่ไหม ว่าจะถามอยู่ว่าวันนี้พี่เป้ไม่เต้นเหรอ เออ อารมณ์เต้นนิดนึงเพราะว่าเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องชาวใต้ที่ตั้งมือรับพายุปาเบิก
ก็เลยมีเพลงตังเกเข้ามานิดนึงเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้กำลังใจ
ตั้งรับไว้นะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับแนะนำพูดเรื่องเรือมาสักครู่นะครับ
เรือหาปลางดออกจากฝั่งนะครับอยู่ในพื้นที่นะครับ
เพราะว่าเมื่อสักครู่นะครับทั้งสองท่านนะครับก็พูดแล้วว่าเป็นห่วงเป็นใยนะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้ทิศเป้ต้องบอกคำนี้ว่าสีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
อารมณ์แบบนี้แหละครับ ไปดูเรื่องไอเดียของบ้านๆนะครับ
คิดเรื่องการใช้รถแบบโซลาร์เซลล์เป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ
ไอเดียเจ๋งๆสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ไม่ง้อน้ำมัน
แค่แบตเตอรี่สองก้อนใช้ไฟโซลาร์เซลล์
วงมาลัยเหมือนรถทั่วไปขับไปสบาย
แม่ดูสิครับลงทุนไม่ถึง สองหมื่น บาทก็ได้รถอย่างที่เห็น
แทนทรงผมใหม่รับปีใหม่ ขวานฉับๆๆลงไปที่เส้นผมครับ
แม่หวาดเสียวจริงๆแล้วก็ใช้ขวานแซะไปกันทรงผมเข้าไป
นี่ครับ ตอกด้วยมีดปังตอและใช้ลิ่มกันเส้นผมหวาดเสียวจริงๆ วิธีจะเอาเลือดที่เสียใต้เล็บออกดูแล้วอาจจะเสียวแต่กลับได้ผลและไม่เจ็บเขาว่ากันว่าดีกว่าไปหาหมอถอดเล็บเป็นที่ไหนครับเอาเหล็กลนไฟแล้วก็เจาะไปที่เล็บเลือดข้างในเล็บก็จะออกมาแล้วก็หายเจ็บเลยทีเดียวล่ะครับ
เมนูปูนาเมื่อปูอยู่ในรูเราก็เอาปูมาทำเมนูปูปูเหล่านี้เขาบอกว่าเป็นปูออร์แกนิกที่ชาวนาไปเก็บมาจากนาปรังกินแล้วก็บอกว่าเป็นปูนาตัวเล็กๆที่เป็นของชอบของ
ชาวอีสานเลยทีเดียว แซ่บแซ่บ ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ เมนูเด็ดๆยามเช้านะครับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐนะครับหมดเวลาแล้วครับทิศเป้ขออนุญาตลาไปก่อน
สวัสดีครับ